เอาล่ะมาดูเรื่องสืบเนื่องจากวันก่อนกันก่อน

พระตุ่นที่นอนนะฮะเมาหลับอยู่อะ

ปรากฏว่านี่นี่ภาพนี้
ปรากฏว่าพอเสร็จจากตรงนี้นะ
รู้ตัวว่าเขาจะจับศึก หนี อ่า

คราวนี้เขาตามไปสิตามไปจะจับศึก

ผิดทางสงฆ์ครับทางสงฆ์ ไม่ซื้อซื้อก็ได้ง่ายแต่แต่ซื้อผมก็ไม่ไม่ซื้อ ไปไปไปไปไปไป
ถามอะตาจง ทำอะไร ไม่ต้องเดี๋ยวเราไป ทำไมทำอะไรทำอะไรเขาเดือดร้อนทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นข่าวคณะสงฆ์เขาเสียหายขนาดไหน คุณเคยเป็นตำรวจคุณก็รู้ บอกกันดีๆเนาะ มันเสียเสียพุทธศาสนานะนะถ่ายนะครับถ่ายถ่ายนะครับทำอะไรครับอ่า เรื่องอะไรแค่นั้นแหละ ควบคุมตัวเฉยๆครับไปไป
โอ้โหแค่คำแรกจากปากท่านก็รู้แล้วว่าเหนื่อย
ผมผิดอะไรเออเออผิดอะไรนะฮะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอปักทงชัยแล้วก็ตำรวจนะครับ
พยายามเข้าควบคุมตัวพระชาตรีสุวรรณดรตอนนั้นนะหรือว่าพระตุล
พระลูกวัดโพศีอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาครับ
หลังจากพระตุ่นท่านดื่มเหล้าขาวเข้าไปแล้วเมานอนอยู่ที่สาราวัด
ที่เราเสนอข่าวไป แล้วคราวนี้หนีมาอยู่บ้านแม่ครับ ครับ
ตั้งแต่เย็นวันที่สิบสองเมษายนนั่นแหละนะครับตอนที่เข้าจะคุมตัวพระตุ่นเนี่ย
มีพระบรรจงเลขาเจ้าคณะอำเภอปักทงชัยมาช่วยเจรจาท่านอุตส่าห์มาด้วย
แต่พระตุ๋นโวยวายฮะขัดขืนไม่ยอมจะไปศึกท่าเดียวนะครับ
อ้างว่าไม่ได้ทำอะไรผิด เหตุการณ์นี้วุ่นวายครับ
แม่ของพระตุ๋นท่านก็อยู่แถวนั้นนะ
ท่านก็นั่งมองดูอย่างเงียบดูพระลูกชายอยู่อย่างเงียบ
ดูหลักฐานก็แล้วกันก็เป็นภาพเมื่อวานนี้แหละ
ที่พระตุลเนี่ยนอนหลับเมานอนหลับอยู่ที่วัด
จริงคุณแม่ก็เป็นคนไปปลุกด้วยนะ
เออนะฮะ
พระตุลเนี่ยยอมให้ควบคุมตัวไปที่วัดโพเมืองปักครับ
เพื่อไปให้พระครูธวัฒน์เมธคุณ
ท่านเจ้าวาดวัดโพเมืองปักทำการศึก
แต่พอไปอยู่ต่อหน้าท่านเจ้าวาดพระตุลขึ้นขึ้นมาอีกฮะ

เข้าไปนั่งต่อหน้าเจ้าอาวาสแล้วศึกซะ
สุดท้ายพระตุ๋นทำยังไง
ยอมถอดผ้าเหลืองครับแล้วก็นี่นี่นี่
จะหลุดไหมอ่า
เจ้าหน้าที่บอกไปเปลี่ยนตรงนู้นนะครับ
ก็สวมเสื้อสวมกางเกงเรียบร้อยนะครับแล้วก็มา
คือเขาบอกว่าไม่ยอมกล่าวคำลาศิกขานะ หรอ
เออนะฮะไม่ยอมกล่าวคำลาศิกขา
ศึกแล้วตำรวจบอกนะ คุณตุ่นคราวนี้เป็นคุณละ
คุณตุ่นถ้าคุณยังจะแต่งตัวเป็นพระอีกคราวนี้จะจับแล้วนะ
และจะแจ้งข้อหาแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์ด้วยครับอันนี้เรื่องสืบเนื่องจากเมื่อวานฮะ